ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่พูดถึงกันเยอะทีเดียวนะคะ
เหตุการณ์อุกอาจที่มีกลุ่มชายชะกันพร้อมอาวุธครบมือค่ะ
ปืนสั้นปืนยาวนะคะบุกห้องพักพ่อค้ากัญชา
ไปทำร้ายร่างกายไปปล้นทรัพย์แล้วในเหตุการณ์นี้มีเด็กอยู่ด้วยสามคน
ให้คุณผู้ชมดูภาพนี้ค่ะเป็นกล้องวงจรปิดในแฟลตการไฟฟ้าธนบุรีสอง
บันทึกภาพกลุ่มชายชะกันเดินอยู่ชั้นหนึ่ง
แล้วขึ้นบันไดไปมุมเนี้ยจะยังไม่เห็นว่าเขามีอาวุธนะคะ
อีกเจ็ดนาทีต่อมากลุ่มเดียวกันนี่แหละค่ะ
กึ่งเดินกึ่งวิ่งลงบันไดเหมือนกำลังลักษณะเหมือนหาทางหนีออกอะ
ครับ นะคะแต่เห็นว่าแต่ละคนก็จะมีอาวุธปืนสั้น
แล้วก็อาวุธปืนยาวตอนที่วิ่งเนี่ย
ก็คือจะสวนกับพ่อตาแม่ยายของในอามที่กำลังจะขึ้นไปช่วย
ก็มีการข่มขู่ไม่ให้ยุ่งกับเรื่องนี้ด้วยนะคะ
นอกจากนี้มีคนถ่ายคลิปตอนเกิดเหตุซึ่งเป็นภาพระยะไกลนะคะ
แล้วได้ยินเสียงปืนอย่างชัดเจนเลยค่ะ
กี่นัดล่ะคะเนี่ยนะคะ ขนาดนี้เลย
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะห้าทุ่มวันที่สิบสี่ตุลาคมค่ะ
คุณไอซ์นะคะภรรยาของ
ในอาร์มผู้บาดเจ็บเนี่ยเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้เธอกับสามี
เคยถูกจับข้อหาค้ากัญชามีของกลางเป็นกัญชา
ห้าร้อยกว่ากิโลกรัมถูกยึดไปทีนี้พอมีกัญชาเสรี
มีกฎหมายกัญชาเสรีออกมาเธอได้ของกลางคืน
เธอก็เอามาขายต่อนะคนร้ายเนี่ยติดต่อ
มาขอซื้อกัญชาติดต่อมาทางไลน์ตอนแรกแจ้งว่าจะซื้อร้อยกิโลกรัม
ก็บอกไปว่ามีแค่สิบกว่ากิโลเองคนร้ายบอกได้ไลน์มาจากคนชื่อพอพานแนะนำมา
ไปเช็คที่พอพานพอพานไม่รู้เรื่อง
ก็เลยถามคนร้ายอีกทีคนร้ายบอกจำผิด
เป็นคนชื่อปอปลาพอถามไปทางปอปลาก็บอกว่าคนกลุ่มนี้เป็นลูกค้าประจำ
ก็ทีนี้ก็คือเช็คกันวางใจได้ก็เลยนัดมารับของที่บ้าน
วันที่มาเนี่ยค่ะน้องชายสามีเป็นคนไปรับนะคะ
น้องชายชื่อว่ามีนก็ลงไปรับคนร้ายคนร้ายมากันสองคน
ก็พาขึ้นไปดูของกันพอเข้ามาในห้องเนี่ยค่ะ
ปรากฏว่าคนร้ายล็อกคอเอาปืนเจาะที่สามีกับน้องชายสามีคือในมีน
ตอนนั้นในห้องมีลูกอยู่ด้วยสามคนนะคะเก้าขวบห้าขวบแล้วก็สามขวบ
เธอเนี่ยตกใจคุณไนท์บอกตกใจคิดว่าสามีจะต้องถูกอุ้มไปแน่
ก็เลยล็อกประตูจากข้างนอกแล้วตะโกนร้องให้คนมาช่วย
ปรากฏว่าข้างนอกนี่แหละค่ะมีคนร้ายอีกกลุ่มหนึ่ง อาวุธสงครามครบมือนะคะ
อาวุธสงครามมาแล้วก็มาสมทบอีกประมาณเจ็ดคน
ก็เอาอาวุธเนี่ยค่ะยิงกุญแจพังประตูเข้าไป
แล้วพยายามจะลากคุณไอซ์เข้าไปในห้องด้วย
ถามหาแต่พระเครื่องกับกุญแจแล้วเอาปืน เธอบอกว่าเอาปืนเนี่ย
จ่อศีรษะลูกอายุเก้าขวบด้วยบอกว่าถ้าขัดขืนเดี๋ยวจะยิงลูก
เอาด้ามปืนฟาดไปที่ศีรษะสามีจนบาดเจ็บอะค่ะ
สุดท้ายเนี่ยทีนี้พอเขาได้ยินเสียงเออะโวยวายข้างล่าง
คนก็มามุงกันเยอะคนร้ายก็เลยตัดสินใจหนีค่ะ
ตอนไปเอาทรัพย์สินบางส่วนไปด้วยแต่กัญชาสิบกว่ากิโลเนี่ยไม่ได้เอาไป
เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาสามีเคยถูกล่อซื้อกัญชา

แล้วเขาบอกว่าก็มีโทรศัพท์ข่มขู่ด้วยบอกว่าครั้งหน้าโดนแน่
ให้คุณไอซ์เล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ระหว่างที่หนูชกไปที่ เป้ากางเกงเขาปืนในเอวเขาหล่น
เขาก้มไปกดปืนในเอวเขาอีกมือนึงถือปืนใหญ่อีกปืนนึงก็ก้มไปเก็บ
แล้วทีนี้หนูก็เลยดึงแมสเขาออกได้เห็นหน้าชัดเจนมาก
หนูก็ยืนยันกับตำรวจว่าหนูจำคนร้ายได้นะ
ในสองคนที่เข้าไปกับแฟนแล้วก็อีกสองคนที่อยู่ข้างนอก
จำได้แม่น ไม่เคยรู้จักเลยค่ะก็คือคนที่หนูสั่งสันนิษฐานว่าต้องเป็นชุดหนึ่ง เคยเห็นไหม
เพราะว่าถ้าคนเราจะกลับมาทำร้ายรอบสองจะเอาชุดเดิมมาไหม
ก็คงต้องไม่ใช่ถูกไหม ซึ่งไอ้พวกนี้ที่มา
หนูไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย คือคุณไอซ์นะคะ
ภรรยาของคุณอามที่อยู่ใน เหตุการณ์ส่วนพี่สะพ้ายค่ะครับ
กันกับกลุ่มคนร้ายที่เคยมาลักพาตัวในอาร์มเมื่อช่วงสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ

เอาเงินค่าซื้อขายกัญชาของคนกลุ่มนี้ไปสี่แสน สี่แสนบาท
ก็เลยทำให้น้องสาวไปมีปากเสียงกับคนกลุ่มนี้
แล้วน่าจะมีการผูกใจเจ็บโทรมาข่มขู่จนกระทั่งเกิดเหตุล่าสุดนี่แหละค่ะ
อาการบาดเจ็บของในอามเนี่ยนะคะ สาหัสค่ะคุณผู้ชม
มี บาดแผลที่ศีรษะเย็บถึงหกสิบเข็มนะคะ
แล้วก็มีเลือดออกในสมองด้วยแพทย์ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
อามบอกไม่เคยรู้จักคนร้ายมาก่อนตอนที่เอาปืนไปจ่อลูกเขา
เขาก็จำเป็นต้องแย่งปืนให้ปากกระบอกปืนมันเงยขึ้น
ซึ่งตลอดเวลาก็ขอร้องคนร้ายว่าอย่ายุ่งกับเด็กแต่ก็ไม่สนใจนะคะ
แล้วพยายามจะรื้อค้นห้องด้วยค่ะ

เขายิงลูกอะเขาจ่อลูกผมผมก็แย่งเลยนะแย่งให้ปืนขึ้นฟ้าพี่ เขาไปสองคน ใช่ ผมแย่งผม

อยู่ไหนเขาเข้ามาบอกบอกพระกับเงินมึงอยู่ไหนผมผมไม่
มีครับพี่ผมผมอยู่กับลูกอยู่กับลูก ไม่ไม่เคยครับพี่ ลูกผมร้องไห้แล้วแบบ ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน มีเด็กเก้าขวบสองขวบห้าขวบสี่ขวบอยู่ด้วยอยู่ด้วย เก้า
แล้วก็สองขวบกว่าคนหนึ่งลูกผมหมดเลย
ผมบอกเขาว่าผมมีเด็กพี่ผมมีเด็ก
มันก็ไม่สนเลยนะมันก็ไปลื้อที่นอนนะพี่
ผมนอนอยู่นะผมมองแค่ขอเขาว่าปล่อยปล่อยลูกผมปล่อยลูกผม
คุณผู้ชมครับ ตำรวจรู้ตัวแล้วสองคน
ตำรวจรู้ตัวแล้วสองคนนี้ความคืบหน้าล่าสุดเลย
ตอนนี้อยู่ในกระบวนการออกหมายจับ
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอก
ส่วนอีก สี่คนที่ปรากฏอยู่ในภาพจากกล้องวงจรปิด เป็น
มูลเหตุตำรวจเชื่อว่ามีความขัดแย้งกันเรื่องขายกัญชาเนี่ย
น้ำหนักประมาณร้อยกิโลกรัมครับ

ลองฟังเสียงท่านหน่อยครับ ตอนนี้กลุ่มที่ไปทำร้ายเขา สองคนเนี่ยเราเราพอทราบชัดๆนะแต่จะอยากได้ทั้งสี่คนทั้งที่มา
ด้วยนะที่ถือปืนมาทั้งหมดนะครับ ก็เอาทั้งหมด หมายถึงว่าหมายถึงว่าตอนนี้เราตามตัวเจอสอง เราทราบทราบทราบชื่อแล้ว เห็นว่าก็อาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่นครบาลแล้ว
แต่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวฝ่ายสืบสวนเกาะติดอยู่

ทราบว่ามีการทำในเรื่องของการ

ค้ากัญชาด้วยกัน นะ
ค้ากัญชาด้วยผมพูดว่ากัญชาแล้วกัน

ไม่ใช่ยาเสพติดนะครับ
แต่เดี๋ยวดูนะครับว่า
เพราะ ประวัติ การ ต้องโทษมันไม่ใช่กัญชาอย่างเดียวนะ

ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
คือมีการตั้งข้อสังเกตว่ามันเป็นปืนจริงหรือเปล่า

หรือว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการยิงพบเพียงเศษสะเก็ดตกอยู่ก็เก็บไว้ตรวจสอบแม้ว่ากลุ่มผู้เสียหายจะให้การกับตำรวจว่ามีการยิง

ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บขณะนี้ยังไม่ได้ให้การ

แต่ผู้ได้รับบาดเจ็บและภรรยา
เคยมีประวัติถูกดำเนินคดี

ทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดมาก่อนครับ